นี่โรงเรียนวัดจริงนะคุณ
สมัยก่อนเด็กก็เรียนในวัดใช่ไหม

ทางพระท่านเห็นว่าเด็กในชุมชนของตัวเอง
ก็วิ่งเล่นโดยทั่วไปไม่เกิดประโยชน์หรือเปล่า

ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนี่ก็บ้านผมนะ

ผมก็บ้านหมี่เหมือนกันแต่เกิดเชียงใหม่นะครับ
พระรูปนี้ท่านก็เลยเปิดสอนหนังสือ
แล้วก็ที่สำคัญเป็นสอนภาษาอังกฤษ

มันใช้อะไร อ่า very good โอเค Has. ណែ។

พระกันอเนกสิริธรรมโมเกื้อสกุลอายุ ห้าสิบ ปี
เป็นพระลูกวัดสว่างอารมณ์ในตำบลเชียงงา

ก็กำลังสอนวิชาภาษาอังกฤษให้กับเด็กในหมู่บ้านช่วงปิดเทอม
เด็กก็โอ้โหนี่ตั้งใจเรียนตอบกันได้อย่างคล่องแคล่ว
เป็นพหูพจน์ใช้ have ครับ

พระการอเนกเห็นว่าเด็กหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับวัด
ไม่ปิดเทอมเมื่อปิดเทอมจะอยู่ไหน

หรือไม่ก็วิ่งเล่นหรือไม่ก็ไปเล่นน้ำ
กลุ่มกันอันนี้เสี่ยงด้วยพากันไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวจมน้ำนะสถิติการจมน้ำช่วงหน้าร้อนแบบนี้โอ้เยอะเลยนะครับ
ดังนั้นนะฮะพระกันอเนกจึงได้ชักชวนให้มาเรียนภาษาอังกฤษ

รวมทั้งมีหนังสือแบบเรียนและแบบทดสอบแจกให้ฟรีด้วยนะครับ
แล้วก็พระท่านก็นั่งแบบใกล้ชิดสอนอย่างใกล้ชิดกับเด็กเลยนะครับ
มีเด็กในหมู่บ้านประมาณสิบคนไปเรียนอย่างตั้งใจ
โดยใช้บริเวณลานวัดเป็นสถานที่สอน
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายโมงครึ่งก็ สอง ชั่วโมงเต็ม
ในการเปิดสอนเช่นนี้ทุกวันนะครับ
เพื่อช่วยให้เด็กได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะลูกนะ
ส่วนตำราและหนังสือเรียนก็ขอรับบริจาคมาจากสำนักพิมพ์เขา
แม้ว่าการสอนจะไม่เต็มที่มากนัก
แต่ก็เชื่อว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ

ใช่ค่ะ นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงด้วยส่วนช่วงเปิดเทอม
พระการอเนกจะเป็นครูพระเหมือนกัน
วิชาศิลธรรมให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองละโววิทยา

เด็กๆปิดก็เลยพามาเรียนภาษาอังกฤษกันนะครับ

แต่ดีนะใช้เวลาว่าให้เป็นประโยชน์ด้วยได้เรียนภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะเด็กก็ต้องเริ่มเรียนตั้งแต่เด็กนี่แหละ
เรื่องของภาษาอังกฤษจะทำให้เข้าใจง่ายจดจำ